ได้รับเงินช่วยเหลือเยียวยาธุรกิจจากผลกระทบโควิด บอกเป็นแบบนี้ ห้า กรมที่ดินค่ะก็คือปลอมแปลงหนังสือราชการอ้างว่าเป็นการสำรวจข้อมูลผู้เสียภาษีที่ดินแล้วก็หลอกลวงให้อัปเดตฐานข้อมูลตามที่อยู่อาศัยหรือว่าให้ยืนยันกรรมสิทธิ์ในที่ดินหรืออาคารชุดต่างๆหก กรมการขนส่งค่ะอันนี้เขาจะเป็นการสร้างเพจ Facebook ปลอมขึ้นมาก็คือเปิดรับทำใบขับขี่ออนไลน์แบบถูกกฎหมายไปใช้คำนี้แทนบางทีคนก็เชื่อเนาะ อะเดี๋ยว่ นี้ทำแบบ เออ ใช
กระทรวงแรงงานอันนี้เขาจะบอกว่าเปิดรับสมัครพนักงานออนไลน์รับสมัครคนไปทำงานต่างประเทศแต่ค่ะกรมการปกครองก็คือเปิดลงทะเบียนทำบัตรประชาชนสำหรับผู้ที่อยู่อาศัยในประเทศไทยมานาน๙การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอันนี้เขาจะไปหลอกว่าคุณได้รับเงินคืน
แล้วก็มีการจัดการราคาค่าน้ำใหม่หากไม่ลงทะเบียนจะถูกตัดน้ำ

กิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์
เขาจะบอกว่าลดค่าใช้จ่ายโทรศัพท์ได้ทั้งหมด
ไม่มีนะคะใช้ก็ต้องจ่ายอยู่ดีอันนี้
สำนักงานประกันสังคมเขาจะไปหลอกลวงผู้ประกันตนให้อัปเดตข้อมูลให้เป็นปัจจุบัน
หรือก็จะบอกว่าให้ตรวจสอบสิทธิ์เยียวยาโควิด สิบเก้า หรือได้สิทธิ์ตรวจสุขภาพฟรีแบบนี้นะคะ
สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติกระทรวงสาธารณสุข
ก็จะแจ้งว่าให้คุณเนี่ยอัปเดตข้อมูลบัตรประกันสุขภาพหรือบัตรทองให้มันเป็นข้อมูลปัจจุบัน
พวกนี้ต้องการข้อมูลที่เป็นปัจจุบันอยู่นะ
หรือแจ้งว่าได้รับเงินเยียวยาจากการป้องกันโรคระบาดของรัฐ
คณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค
ก็จะแจ้งว่าหมายเลขโทรศัพท์คุณเนี่ยอาจจะถูกระงับนะ
เพราะว่าทำธุรกรรมผิดกฎหมายหรือเกี่ยวกับพนันออนไลน์

ธนาคารแห่งประเทศไทยธนาคารออมสินธนาคารกรุงไทย
ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกร
การปล่อยสินเชื่อเงินด่วนจะบอกแบบนี้
แล้วก็จะมีการปล่อยเงินกู้ออนไลน์ให้ชำระหนี้บัตรเครดิต

อันนี้เขาก็จะบอกว่าคุณเนี่ยใช่ได้รับส่วนลด

เนื่องในโอกาสครบรอบการก่อตั้งบริษัท

การบินไทยค่ะการบินไทยเขาก็จะไปบอกบอกว่า
เปิดรับสมัครพนักงานตรวจสอบคำสั่งซื้อเที่ย้ วบินโอ

นี่คือหลอกลวงหมดเลยนะคะคุณผู้ชมที่เราพูดกันมา
ปตทค่ะเขาก็จะมีการบอกออกมาบอกว่าเปิดรับสิทธิ์พิเศษ

สำหรับคนที่มีรถยนต์ส่วนตัว
ปรายศนีย์ไทยอันนี้บ่อยมากนะคะ
มีพัสดุผิดกฎหมายหรือมีพัสดุตกค้างอยู่
ชอบบอกเราแบบนี้ใช่คุณไปแบบสั่งของอะไรมา
ในนั้นมีของผิดกฎหมายคุณจะต้องไปที่สอนอนั้นสอนอนี้
ถ้าคุณไม่มาคุณจะต้องแบบแอดไลน์
ไทยประกันชีวิต หลอกว่าคุณได้รับบัตรและคูปองเติมน้ำมัน
คูปองเติมน้ำมันยังไปหลอกเขาว่าเนี่ยคุณจะได้นะดูดิ
ส่วนลดและสิทธิพิเศษในการซื้อเครื่องคอมพิวเตอร์

สภากาชาติไทยบอกว่าหลอกลวงแจกรางวัลโบนัส
สถานีตำรวจต่างนะคะแจ้งว่ามีส่วนร่วมในการกระทำความผิด
คุณมี บัญชีมีหมายจับ คือถ้ามีหมายเขาต้องส่งมาที่บ้านเนาะมาเป็นแบบ กระดาษแปะหน้าบ้าน อืมใช่ เออแต่ นี่มาเป็นข้อความเป็นเมสเซจเอ๊ะเราไปทำคดีอะไรกันไปแล้วหมายจับ เลข อืม
ที่เท่าไหร่ตึงตึงตึง เขียนมาบอก แต่คน ตกใจเวลาเห็นอะไรแบบ

แล้วก็สำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน
เกี่ยวกับคดีฟอกเงินก็คือเรื่องของการให้โอนเงินมา

แล้วก็โครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟสห้าก็ยังมีนะคะ
หลอกลวงบอกว่าให้ทะเบียนรับสิทธิ์ส่วนลดต่าง
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่าอาหารค่าที่พัก

ที่เราบอกว่าจะแจกเงินดิจิทัล

ปรากฏเริ่มมีขบวนการเอาไปหลอกแล้ว

วันนี้เขาออกมาชัดเจนเลยว่าไม่มีการแบบว่า

ต้องเอาเงินสดมาแลกหมื่นพันหนึ่ง
แต่เขาเคยพูดแล้วไงว่าเงินดิจิทัลอันนี้คือ
ไม่มีการเอาเงินสดมาแลกได้ในทุกกรณี

ตอนนี้เขาบอกถึงขั้นพักเพื่อไทยเขาก็ออกมาแถลงข่าวแล้ว